คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่กันต่อนะครับ
เพราะว่าเป็นการขยายผลหาหลักฐานเพิ่มเติม

แล้วก็กรณีของการประกอบธุรกิจของกำนันนก
ในคดียิงตำรวจทางหลวงเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหกโมงเช้าเปิดปฏิบัติการกันเลยนะ
ซึ่งเป็นปฏิบัติการของตำรวจกองปราบตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐมแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษกว่าร้อยนายนะครับ
บุกเข้าตรวจค้น ยี่สิบเอ็ด จุดในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเครือข่ายของกำนันนกเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
หาเป้าหมายบริษัทและกลุ่มผู้มีอิทธิพล

ก็คือนายประวีนจันคล้ายนะครับ
กำนันนกกำนันตำบลตากล้อง
คุณผู้ชมพื้นที่ที่แบ่งออกไปเนี่ยนะฮะ
ที่นครปฐมแบ่งเป็นอำเภอกำแพงแสนสองจุด
แล้วก็อำเภอเมืองอีกสิบสามจุดนะครับ

ของนายสักกรินขอสงวนนามสกุลนะครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าเป็นคนสนิทของกำนันนกนะครับ

มีรั้วรอบขอบชิดติดตั้งกล้องวงจรปิดสองตัว
หน้าบ้านชาวบ้านแล้วก็หลังคาบ้านหน้าบ้าน

จอดอยู่ที่โรงรถหนึ่งคัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์จอดอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ
โดยมีชายคนหนึ่งซึ่งทราบว่าเป็นลูกน้องของเจ้าของบ้าน
แสดงตัวเป็นผู้นำเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้น
ในการตรวจค้นก็พบปืนสั้นอัตโนมัติสามกระบอกในตัวบ้าน
มีทะเบียนและใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
จากการสอบถามนางสายป้าของกำนันเต้ง บอกว่าจริง ๆ แล้วที่เขาเรียกว่ากำนันกำนันเนี่ยเต้งเนี่ยไม่ใช่กำนัน นะ แต่ว่าชาวบ้านทั่วไปเรียกว่ากำนันเต้งเนื่อง อ้าว เหรอคะ
จากว่าตัวเขาใช้ชื่อเฟซบุ๊กแล้วก็ชื่อไลน์ว่ากำนันเต้ง

แต่จริงไม่ได้มีตำแหน่งกำนันนะครับ
ก่อนหน้านี้เต้งรับจ้างทั่วไปไม่ได้ทำงานให้นักการเมืองท้องถิ่น
หรือว่าไม่ได้ทำงานให้กำนันนกนะครับ
และตอนนี้นายเต้งไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว
เพราะว่าเขามีฝีมือการเป็นเชฟคุณ
ไปทำอาหารก็เลยออกไปขายของ

เป็นร้านขายข้าวมันไก่นะครับ
ก็จะเห็นนะเขาลงบ่อยว่าเขาขายข้าวมันไก่อยู่ในกัมพูชา
ก็จะลงบ่อยว่าเขาอยู่ที่กัมพูชา
ขายข้าวมันไก่อยู่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ

หน้าบ้านเปิดร้านให้เช่าบูชาวัตถุมงคล
ประเภทไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนะครับ
ซึ่งก็รู้กันอยู่ถ้าใครไปติดตาม
ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่บูชาไอ้ไข่

ตำรวจตรวจสอบไม่พบความผิดปกตินะครับ

ฟังเสียงป้าของกำนันเต้งหน่อยนะฮะ

งงไหมครับวันนี้ตำรวจมากันเต็มเลย
ก็งงท่านก็งงเหมือนกันว่ามาได้ยังไงกัน
เขาไปขายที่ไปที่กัมพูชามากี่ปีแล้วครับไป

ปีช่างก็ลืมลืมเออคงจะใช้แล้ว
นั่นแหละพอช่างก็เก้เลยลุงลุง
เมื่อก่อนเขาเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ

เคยไปจดทะเบียนบริษัทอะไรพวกนี้ไหมครับ ไม่มี
ส่วนทางด้านลูกพี่ลูกน้องของกำนันเต้งนะฮะ
ก็เดินทางเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะครับ
เพราะว่านำเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วบอกว่า

เพราะว่าเขามีภรรยาหลายคนก็เลยซื้อบ้านไว้หลายหลัง

ยืนยันว่าเจ้าตัวไม่เกี่ยวข้องและไม่รู้จักกับกำนันนก
เพราะไม่ได้ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือว่าเป็นในหน้าที่ดิน
แต่ทำธุรกิจรถสไลด์เคยเปิดให้บูชาไอ้ไข่
โดยตอนนี้ค้าขายอาหารอันนี้ญาติบอกนะอยู่ต่างจังหวัด
แต่เมื่อกี้ทางนางสายป้าของกำนันบอกว่าอยู่กัมพูชา
คุณผู้ชมฮะนักข่าวสัมภาษณ์กำนันเต้งไว้นะ
โทรศัพท์สัมภาษณ์กำนันเต้งนะฮะ
กำนันเต้งยืนยันว่าไม่รู้จักกับกำนันนก

และตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่ประเทศกัมพูชาจริง
รับว่าเคยมีคดีฆ่าคนตายเมื่อสิบปีก่อน

ถึงมาครอบครองปืนที่ตำรวจพบทั่วไปเนี่ย

แต่ถ้าไปถามชาวบ้านก็น่าจะทราบว่าเขาเป็นคนดี
ส่วนคำว่ากำนันผมไม่ได้รับราชการ
แต่เคยติดคุกมาก่อนและคนในคุกก็เรียกกันเอง
เพราะว่ามักจะดูแลช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ
ส่วนการสอบถามชาวบ้านนะชาวบ้านก็เปิดเผยว่าบ้านนี้
พอตกค่ำมืดแล้วก็เงียบ
ไม่มีคนมาจัดปาร์ตี้ไม่มีใครเข้ามาอะไรเลย
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่สูงสิงกับใครต่างคนต่างอยู่นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทางเจ้าหน้าที่กองปราบเข้าไปตรวจสอบ

บ้านของกำนันโต้งหมู่สิบตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนนะครับ
ดูภาพรวมเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายเส้นทางการเงิน
รวมถึงเรื่องอาวุธปืน
ขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจนำกำลังเข้าตรวจค้นอีกบ้านหลังหนึ่ง
ก็คือบ้านพักของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิชิวปรีชาหรือว่าจ่าอาร์ต
ผู้บังคับหมู่สายตรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง

ในพื้นที่ตำบลตลาดจินดาอำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่ตามกระแสข่าวรายงานว่าเป็นหลานของกำนันนก
ที่บอกว่าเป็นหลานเขยแล้วก็จะขอเลื่อนตำแหน่งให้
ใช่ที่กำนันนกติดต่อทางด้านของสารวัตรซิล

สารวัสสิวให้เลื่อนตำแหน่งของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์
แล้วก็เป็นที่มาของการยิงกันหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจก็พยายามขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ด้วยนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่พบตัวของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์หรือว่าจ่าอาร์ต
แต่จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนเก้ากระบอกนะครับ
เป็นปืนยาวสามกระบอกปืนสั้นหกกระบอก
ตำรวจนำกลับไปตรวจสอบต่อนะครับ
ด้านของนายอานนท์บุญส่งอาของจ่าอาร์ตยืนยันว่าทางบ้านรวมถึงตัวจ่าอาร์ต
ไม่รู้จักกับกำนันนกไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเป็นหลาน
หรือสนิทสนมกันแต่อย่างใดนะซึ่งย้ำว่าคนแถวนี้
ไม่เคยได้ยินชื่อกำนันนกมาก่อนรู้สึกแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยเชื่อว่าสาเหตุที่หลานของตนไปงานเลี้ยงในวันนั้น

ไม่ได้มีการร้องขอตำแหน่งอย่างที่เป็นข่าว
เขาก็โอเคอยู่จริงเขาอยู่สืบสามพานนี่เขาก็ ย้ายไปอยู่ทาง
หลวงได้ยังไม่ได้สองปี เขาเป็นคนยังไงนิสัยปกติเป็นคน สนุกสนานฮะร่าเริงตามภาษาวัย
ไม่มีอะไรเลยเขาก็มีลูกมีเต้าแล้วไม่มีนักเลง หก เจ็ดขวบแล้วไม่ได้เป็นหลานไม่ได้เป็นเกี่ยวเครือญาติอะไรเลย ลูกเขาอายุเท่าไหร่

ไม่มีใครสนิทถึงไม่มีใครรู้จักหรอก
ขนาดในเครือญาตินะในบ้านหลังนี้ ครับในบ้านหลังนี้ไม่มีใครรู้จักกำนันนกหรอก

ก็ยังมีปฏิบัติการในการตรวจค้นต่อนะครับ เพราะว่าตั้ง ยี่สิบ กว่าจุดนะในพื้นที่ของนครปฐมนะครับ
ใช่คือของที่คุณบุ๊ครายงานไปหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคดีใช่ไหม
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าจากเหตุการณ์นี้มันแตกต่อออกเป็นอีกหลายประเด็น
เรื่องเกี่ยวกับการหัวประมูลโครงการของภาครัฐอันนี้หลายคนก็พูดถึงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นค่ะให้ดูหน่อยบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางปปทสรรพากรเองระดมกำลังเข้าไปค้นที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างของกำนันนก
เพื่อที่จะดูเอกสารอะไรซิว่ามันมีอะไรผิดปกติบ้าง
จังหวะที่เข้าไปตรวจค้นลองดูค่ะ
ดี๋ยวก็เปิดดิ
ปีนเข้าไปเดี๋ยว เดี๋ยวคุมตัวเราพอไว้ เดี๋ยวค้นตัวเลยนะ เปิดเร็ว ไป ให้เจ้าหน้าที่เข้านะครับคนอื่นยังไม่ต้องนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เข้านะครับอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างนอกนะครับ น้องพี่แสดงหมายแล้วนะ เปิดประตูนะครับ เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวมีปัญหา โอ้โหนี่แหละฮะขณะแสดงหมายแล้วรปภไม่เปิดให้ก็ต้องปีนเข้าไปนะฮะ
กว่าจะเปิดนะคือตำรวจก็อยู่ข้างหน้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ด้านหน้า
นี่เอาหมายสารเข้าค้นนะคะบริษัทนี้คือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ที่นครปฐม
บริษัทนี้มีชื่อกำนันนกเป็นกรรมการ
และลักษณะที่บริษัทนี้คือเป็นแพลนปูนค่ะ

รถบรรทุกรถแบ็คโฮลอยู่ข้างใน

คือเปิดปกติเลยพนักงานก็มาทำการปกติ
แต่ว่าทั้งพนักงานเองทั้งรอปภเอง
ทำไมเจ้าหน้าที่มารออยู่ตรงประตูรั้วเต็มไปหมดเลย
ตำรวจก็อ่านหมายค้นให้กับพนักงานบริษัท
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยทั้งพนักงานเองทั้งรปภเอง

หัวหน้าชุดต้องบอกให้ชุดอินซี
ปีนข้ามประตูรั้วเข้าไปข้างใน
แล้วก็บอกด้วยนะเดี๋ยวจะค้นรอปภทุกคน
ถ้าเกิดไม่ยอมเปิดประตูสุดท้ายเมื่อกี้อย่างที่เห็นคือยอมเปิดประตูนะคะ
ตอนแปดโมงเนี่ยตำรวจสืบสวนภาคเจ็ดตำรวจสอบสวนกลางหน่วยปฏิบัติการพิเศษอินซีเจ็ด
แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือว่าปปท รวมถึงสรรพากรก็ไปตรวจค้นเนี่ยแหละค่ะ
ตอนที่ตรวจค้นในบริษัทนี้นักข่าวสังเกตเห็นนะคุณผู้ชม
เอ๊ะคนนี้น้องชายกำนันนกไหม ญาติกำนันนกไหม ครับ
คือเขาเดินออกมาจากบริษัทแล้วก็มีรถตู้มารอรับ
หน้ากากอนามัยค่ะสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้พูดอะไรนะ
ก็นี่จังหวะที่ขึ้นรถตู้แล้วรถตู้ก็ขับออกไป
ทีนี้ไปดูด้านในของบริษัทบ้างค่ะที่บริเวณแพลนปูนเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจออุ้ยคุณผู้ชม
อันนี้รถทั้งสองคันเนี่ยใช่รถคันที่ปรากฏอยู่ในขบวน
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ยิงสารวัตรสิวแล้วกำนันนกกับผู้ก่อเหตุในหน่อง
ลักษณะเนี่ยมันตรงกันเลยค่ะ ในวันที่อยู่ในขบวนรถขณะหลบหนี
แล้วมาจอดอยู่ตรงนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ว่าเนี่ยใช่รถคันเดียวกันไหม โดยทางด้านเลขาธิการคณะกรรมการปปท.
นายภูมิวิสานเกษมศุกร์เดินทางมาร่วมตรวจค้นเมื่อเช้านี้ด้วย
บอกว่าวันนี้ในฐานะศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ประกอบด้วยหลายหน่วยงานเลยค่ะเบื้องต้นพบพิรุธบางอย่าง
มันไปส่อเขาว่าจะมีการสมคบเรื่องการประมูลราคาหรือเปล่า
แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าถ้าเกิดมีการทำผิดทำผิดคนเดียวไม่ได้แน่
เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานไปวิเคราะห์ไปหาความเชื่อมโยง
ผู้กระทำผิดโดยเฉพาะเลยขีดเส้นใต้นะคะ

แล้วใครที่เกี่ยวข้อง
ใครที่เกี่ยวข้องให้มาให้ข้อมูล
ตอนนี้เกมนี้มันจบแล้วค่ะ
เริ่มจะเห็นเขาลางบางสิ่งที่
เป็นสิ่งที่สำคัญที่เชื่อมโยงกับ

ก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับการหัวประมูลถูกไหมครับ
ในชั้นนี้อย่าเพิ่งไปบอกดีกว่าว่าเป็นการหัวประมูล
แต่ว่าเรามีเหตุอันควรให้เชื่อ
แล้วก็วันนี้เราเห็นสิ่งสำคัญบางประการแล้วล่ะ
ว่ามันจะมีการเชื่อมโยงไปถึงใครบ้าง
ผมเรียนฝากเตือนไปยังข้าราชการนะครับ

วันนี้เกมมันจบลงแล้ว
คนที่เป็นคนใหญ่คนโตที่คุณนับถือเนี่ยเกมแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเข้ามาให้ข้อมูล
เข้ามาสารภาพกับเราซะจะดีกว่า
มันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากขึ้น

เพราะว่าในการจัดซื้อจัดจ้าง
ปรากฏว่าบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างเนี่ยนะฮะ
เสนอเสนอราคาเข้าไปนะคุณ
เพื่อเป็นคู่แข่งกับบริษัทปรวีกระหนก
และมีการตรวจสอบพบว่าทั้งสองบริษัท

เท่ากับเป็นการเสนอชื่อของบริษัทเข้าไปเพื่อหัวหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าหลายโครงการก็มีเหมือนกันนะ
คือมาซื้อซองประมูลกันเนี่ยสามสิบสองเจ้า
แต่พอถึงวันยื่นซองจริงอ้าวทำไมเหลือสามเจ้า

จะถูกข่มขู่หรือว่าอะไรหรือเปล่านะฮะ
หรือว่าอาจเป็นบริษัทผีอะไรหรือเปล่า

แล้ววันนี้มีเจ้าหน้าที่ทั้งจากกรมบัญชีกลางกรมสรรพากรมาตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการเสียภาษี
รวมถึงปปงเองเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะแล้วก็จากการตรวจค้นถามว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมกับรูปคดี
มีค่ะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้เลยนะเห็นเขาลางบางสิ่งที่สำคัญครับ
แล้วมันไปเชื่อมโยงกับคนที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดได้ด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะว่าเป็นการหัวประมูล

ต้องเอาเอกสารทุกอย่างเนี่ยไปตรวจไปวิเคราะห์
การตรวจค้นทั้งสี่จุดยืนยันนะว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน

คุณผู้ชมล่าสุดอีกจุดหนึ่งช่วงสายที่ผ่านมา
มีการเข้าไปตรวจค้นบริษัททงชัยเจริญก่อสร้าง สองห้าหกหก จำกัดนะครับ
ที่ตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
ซึ่งเปิดเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอาคาร
ไม่ใช่ที่พักอาศัยมีทุนจดทะเบียนสี่ร้อยล้านบาท
รายงานข่าวแจ้งว่าสาเหตุที่ต้องตรวจสอบบริษัทแห่งนี้
เนื่องจากมีข้อมูลเชื่อมโยงถึงบริษัทปพัฒนารุ่งโรศของกำนันนกนะครับ
หลังจากบริษัททงชัยเจริญก่อสร้าง สองห้าหก
ร่วมแข่งขันประกวดราคาก่อสร้างถนนกับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์จำกัด

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะฮะตรวจสอบเอกสารต่างอยู่ภายในบริษัทนะครับ
ส่วนทีมงานฝ่ายกฎหมายของบริษัททงชัยเจริญ
ยอยเดินทางเข้าพบตำรวจเปิดเผยสั้นแบบนี้
ยืนยันว่าเป็นเพียงบริษัทคู่แข่งกับบริษัทของกำนันนกเท่านั้น
แต่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ
ทีนี้มันมีประเด็นไงคะตอนที่บอกว่าน่าจะเป็นน้องชายหรือญาติของกำนันนก
ที่บอกว่าใส่แมสแล้วขึ้นรถตู้ออกไป

ถามทางด้านเลขาธิการคณะกรรมการปปทว่าเอ๊ะอย่างนี้ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือไหม
ซึ่งทางเลขาธิการคณะกรรมการปปทท่านก็บอก
เบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าพบว่ามันมีความผิดจริง
ต่อให้ขึ้นรถตู้ไปก็หนีไม่รอดหรอกค่ะ ครับ

ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะ